สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และในค่ำคืนวันนี้เรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
จากนักเล่าจากโซเชียล
ให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามรับฟังกันเหมือนเช่นเคย
แต่แน่นอนนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟัง
เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อยากให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สถานีผีดุของเราได้มีโอกาสต้อนรับ
นักเล่าจากโซเชียลเป็นสาวสวยครับ
แต่วันนี้เนี่ยเรามีธีมในเรื่องของความลึกลับของเธอครับ

วันนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครเรื่องนี้
เป็นเพื่อนค่ะที่อยู่ที่ฝรั่งเศส
ใช่ค่ะเป็น ลวงตาค่ะ ใช่ ค่ะเท้าความไป ชื่อเรื่องว่า ลวงตานะ เป็นยังไงครับ
เนี่ยตัวเพื่อนของเมย์นะคะเขา
เป็นอาสาสมัครเขาเรียกว่าเป็นตำรวจ
แต่ว่าจริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของงานของเขาเนี่ย
เขาจะเป็นด้านกู้ภัยเบื้องต้นมากกว่า

พาคนไปถึงโรงพยาบาลพวกเนี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องภาพนั้นเลย

เกิดทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะคะ ไปใต้ตะวันตกพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ไม่อยากแบบว่าลงลึกว่าเป็นเมืองไหน
ก็เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีประสบการณ์ เดียวที่เขาเจอมาแบบนี้แล้วเป็นเรื่องแปลก
ทีนี้พอเขามาทำความรู้จักกับเมย์พอเริ่มสนิทนะคะ
เขาก็เริ่มเดาได้ว่าแบบเออเรามีเซนส์ด้านนี้มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาก็ไม่ได้กล้าเล่าให้คนอื่นฟัง
อืมแต่ว่าเพราะคนที่นู่นไม่เชื่อกันไงคะ
กลัวเล่าไปคนอื่นจะว่าเพ้อเจอร์แต่พอมาเจอคนเอเชียอย่างเราแล้วมีความเชื่อคล้ายๆกัน ถูก
เรื่องมีอยู่ว่าเขาเข้าเวรอยู่ครั้งหนึ่งอะนะคะ
การที่ว่าเขาเป็นอาสาสมัครก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะว่างช่วงไหน
เขาก็เหมือนกับว่าเขาให้ตารางเวลาของเขาล่วงหน้าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย
จินตนาการเหมือนงานอาสาสมัครที่นี่เลยค่ะ คือได้รับวอลเข้ามาแล้วก็ได้รับพิกัด
ว่าเนี่ยจะต้องรีบขึ้นรถไปกับทั้งทีมเราไป กู้ภัยหรือไปประถมพยาบาลเบื้องต้นที่ไหน
แล้วมีเคสที่ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ได้ข่าวเข้ามาเฉยๆว่า
มีผู้หญิงคนนึงอายุประมาณ สามสิบ นะคะ มีไข้ขึ้นสูงมากจนถึงขั้นว่าเพอคือใกล้ช็อก
แล้วก็ไม่ยอมให้คนแบบแตะตัวอะไรมากเนี่ยค่ะดูดูพูดไม่รู้เรื่อง เขาก็รีบบึ่งกันไปตามพิกัด
ทีนี้คนที่อยู่ระแวกนั้นเมืองนั้นเนี่ยเขาเขาจะรู้ว่าพิกัดเนี้ย มันเป็นโซนที่ดูอันตรายของเมือง
มีทั้งสลัมมีทั้งเป็นโซนที่ มีโสเภณี มีการขายยาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ ครับ อืม
แล้วอีกหนึ่งกลุ่มที่อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยคือกลุ่มที่เราเรียกกันว่าพวกยิปซี
เขาจะอยู่เป็นแบบเป็นชุมชนของเขาเลยค่อนข้างจะปิดแล้วก็แบบคนนอกเข้ายากคนในไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ได้พิกัดไปแล้วเขาแบบอืมระวังตัวกันนิดนึงแล้วกันถ้าเข้าไปในชุมชนนี้
คือหมายถึงว่าชุมชนยิปซีเนี่ยจะเป็นที่โจทย์จันกันในคนที่อยู่ในเมืองนั้นว่าอันนี้เหมือนกับเป็นชุมชนลึกลับของเขานะ
คือพูดเรื่องความรุนแรง มีการลักขโมย แล้วก็อาจจะแบบเรื่องความเชื่อ อะไรแบบนี้ค่ะที่คนอื่นไม่เข้าใจอืม
ก็ประมาณนี้เขาก็บอกโอเคอะเตรียมตัวและเตรียมใจกันพร้อมแล้ว ก็มุ่งไปสู่จุดหมายนะคะ
พอไปถึงปั๊บเขาบอกว่ามันดูเป็นโซนที่คล้ายๆเป็นเป็นซอยตันที่ใหญ่มาก มีบ้านเรียงกันแบบเป็นหลังตึกตึกตึกตึกอย่างเงี้ยค่ะ รอบอยู่
แล้วเขาก็ไปตามบ้านเลขที่เขาไปเคาะประตูเสร็จปั๊บเนี่ย
เป็นผู้หญิงวัยกลางคน อายุประมาณห้าสิบกว่าอย่างเงี้ยนะ
เขาก็พอมองออกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนตัวแม่
หรือแบบว่าเป็นเป็นคือผู้ใหญ่ในบ้าน
มาเปิดประตูให้ไม่พูดจาอะไรแล้วก็แค่บอกว่าอยู่ห้องด้านใน
ซึ่งของที่ที่ฝรั่งเศสถือว่าเสียมารยาทมากนะคะ
คือต่อให้เราจะไม่อยากต้อนรับหรืออะไรก็ตาม
คำว่าสวัสดีเนี่ยมันคือเขาถือกันมาก เหรอ ใช่ค่ะ
ต่อให้รีบร้อนอะไรยังไงแค่ไหนก็ ต้องนิดนึง ก็ต้องนิดนึง แต่นี่

เขาก็เหมือนตามตามแสงไฟของห้องไปเขาก็ตามเสียงครับ
เขาก็บอกว่าทั้งทีมมีกันอยู่สี่คน

คนนี้ก็กรูกันเข้าไปในห้องนี้เพื่อที่ว่าจะไปดูสถานการณ์ว่าตัวผู้หญิงเนี่ย
ลักษณะเขาเป็นยังไงเขาป่วยอะไรถึงขั้นไหนอย่างเงี้ยค่ะ
หอบเครื่องมือแพทย์เข้าไปเบื้องต้น
เขาบอกว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้แบบเหมือน
ขดตัวค่ะอยู่บนเตียงของเขา
คือสภาพเนี่ยเป็นเหมือนป้องกันตัวค่ะ

แล้วก็ชี้มาที่มุมหนึ่งของห้องแบบกลัวกลัวกลัว
ทุกคนก็มองตามก็แบบไม่มีอะไร
เป็นเป็นมุมมุมว่างเลยอะค่ะในห้องเขา
ตัวสามีของผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้
คอยแบบเหมือนจับมืออยู่บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ

แล้วเขาก็หันมาเหมือนอธิบายให้กับทางกู้ภัย
ให้ฟังว่าเนี่ยตัวภรรยาเขาตื่นนอนมา
คือคือเขาอยู่สะดุ้งตื่นมา
ด้วยความที่ภรรยาเนี่ยแบบสะบัดนะคะ
เหมือนแบบว่าเขย่าในเตียงสะบัดไปพลิกไปพลิกมาแต่แรงมาก
แล้วก็แบบเริ่มเริ่มตะโกนเริ่มทำเสียงแปลกเนี่ยค่ะ
เขาก็ตื่นแล้วก็พยายามที่จะปลุกภรรยาให้ตื่น
ภรรยาก็ไม่ตื่นคือไม่ได้สติสักทีอย่างนี้
เขาพยายามอยู่บอกสักพักเลยนะเนี่ยสิบสิบกว่านาทีอย่างนี้
จนแบบเริ่มใจไม่ดีแล้วว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า

แล้วก็พยายามที่ที่จะปลุกคืออย่างน้อยให้ได้สติอย่างเงี้ยค่ะ

ตัวภรรยาก็ตื่นมาในสภาพที่เหมือนคนเพ้อ
พูดจาไม่รู้เรื่องชี้ไปอย่างเดียวเลยค่ะ
มุมนั้นที่บอกว่าเนี่ยกลัวกลัวกลัวกลัวมาก
แล้วก็ตัวสั่นตัวสั่นตัวร้อนขึ้นเรื่อยเหงื่อโชคอย่างนี้ค่ะ
เขาก็วัดไข้วัดความดันอะไรทุกอย่าง
ไข้ สามสิบเก้ากว่าค่ะพี่แจ๊
สูงสูงมากสูงมากคือ
และด้วยการที่ว่าแบบทางกู้ภัยไม่รู้ว่าตัวภรรยาเนี่ย
อยู่ในสภาพนี้มานานแค่ไหนแล้ว ครับ
แล้วก็ดูความดันอะไรทุกอย่างคือไม่โอเค
เขาบอกว่าเนี่ยกลัวเดี๋ยวช็อก

คือยังไงก็ต้องให้ถึงมือแพทย์เนี่ยดีกว่า
เขาก็เอาขึ้นขึ้นเปรย์อย่างเงี้ยนะคะ

เขาบอกเชื่อหรือเปล่านะเมย์
ออกจากโซนที่เป็นเหมือนชุมชน

เหมือนอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแล้วตื่นอะ หลุด หลุดค่ะหลุด สภาพเหมือนคนปกติเหมือน คนเพิ่งตื่นอย่างเงี้ยค่ะ งงว่าอ้าวฉันหลุดจากตรงนั้นเหรอ หายเลยเหรออืมครับ
อยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นแล้วฉันมาอยู่ในรถนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวสามีซึ่งก็ขึ้นรถนั้นไปด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบ
เป็นอะไรเมื่อกี้แบบเธอมีไข้นะดูตะโกนโหกเวก
บอกว่ากลัวบอกอะไรทุกอย่างเนี้ยเขาก็บอกไม่ไม่เขาเขา
เคนี่ไงวัดไข้วัดอะไรสิทางกู้ภัยก็วัดไข้ของตัวผู้หญิง
ไม่เป็นอะไรค่ะพี่แจ๊ค คือ สภาพ ปกติทุก อย่าง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ จาก เมื่อกี้ไข้สามสิบเก้านะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์และการแพทย์เนี่ยบอกภายในแบบ สิบ นาทีอะ
สมมุติเอามากสุดเลยค่ะสิบนาทีเพื่อออกจากชุมชนนี้มาถนนใหญ่
เราจะบอกว่าไม่เหลือไข้เลย เขาก็แบบ ถ้ามันอาการแปลกอย่างเงี้ย แปลกเออ
อย่างน้อยคือข้อบังคับของทางกู้ภัยอะค่ะยังไงก็ต้องส่งให้ถึงมือแพทย์ อืม
ฉะนั้นเขาก็พาไปโรงพยาบาลเสร็จปั๊บก็แจ้งกับทางฉุกเฉินนะคะว่าเนี่ย
อาการเบื้องต้นเป็นอย่างนี้พอขึ้นรถของทางกู้ภัยปั๊บเนี่ย
อาการเป็นแบบนี้ซึ่งมันดูแปลกมากเลยคงจะต้องตรวจอะไรหลายอย่าง
อย่างนี้ค่ะอาจจะมีความผิดปกติอะไรของร่างกายหรือเปล่า
ก็พยายามคิดไปด้านวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทางทีมแพทย์ที่อยู่ฉุกเฉินเนี่ย
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก มีโรงพยาบาลไม่กี่แห่ง
ฉะนั้นทางทีมกู้ภัยเขาจะรู้จักกับพวกทางทีมพยาบาล ทีมแพทย์อะไรที่อยู่ฉุกเฉินอยู่แล้ว
เขาก็ดึงตัวออกมาคนหนึ่งค่ะคนที่ตัวเพื่อนเมย์เนี่ยสนิทด้วย
เป็นพยาบาลที่ประจำแบบช่วงดึกเนี่ยอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยช่วยจับตา
มันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันมันดูแปลกมากเลยเนี่ย อืม

เขาไม่เคยรู้จักเรื่องพวกนี้มาก่อน

ยังไงก็โทรมาอัปเดตให้นิดนึง

เวลาผ่านไปประมาณสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็มีกลับมาเข้าเวรใหม่
ก็รอเหมือนกับแบบหมดไปเคสหนึ่งสองเคสสามเคสอะใกล้เวลาเลิกของเขาแล้ว

เป็นเคสสุดท้ายเหมือนของคืนนั้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ฟังพิกัดเฮ้ยพิกัดเดิม
ที่เดิมบ้านหลังนั้น เหรอเออ บ้านหลังนั้น
ก็เรียกทั้งทีมเอาเอาออกไปกันพิกัดเดิมนี้เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงคราวนี้ อืม
เขาก็ไปถึงที่บ้านสูตรเดิมค่ะพี่แจ๊คเปิดประตูคุณแม่บอกว่าอะห้องเดิม
พอเข้าไปในห้องปั๊บเนี่ยคราวนี้ผู้หญิงเริ่มพูดมากขึ้นเริ่มอธิบายสิ่งที่เธอเห็น
แต่ลักษณะอาการกลัวเนี่ยเขาบอกว่ามันพีคกว่าเดิม
ผมเผ่าฟูอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเหมือนขวนคืออะไรอยู่ใกล้ตัวเนี่ยเขาขวนเขาตบเขาตีหมดเลย
ด้วยอาการที่กลัวมาก แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเอาหมาดำออกไป
หมาดำ เอาหมาดำออกไปจากห้องเขากลัวมากเลยเนี่ยมันมันแยกมันแยกเขี้ยวใส่เขาเนี่ยดีไม่ดีจะกระโดดขึ้นเตียงมาแล้วเนี่ย
ฉันเห็นเนี่ยฉันเห็นทุกคืนนะฉันเห็นทุกคืนเหมือนแบบลักษณะกลัวมากไข้ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะขึ้นสูงปี๊ดอย่างเงี้ยแล้วลักษณะคือทุกคนก็กลัวว่าเดี๋ยวช็อก
เหมือนเดิมค่ะพาออกไป จากบ้านเนี่ยขึ้นรถฉุกเฉินไปเหมือนเดิมโหมดเดิมค่ะพี่แจ๊ค
หมายถึงว่า ออกจาก โซน เฮ้ย ออกจากโซน นั้นหาย พอไปถึงที่โรงพยาบาลปั๊บตัวเพื่อนเมย์เนี่ยเขาถือว่าเดี๋ยวเขาออกเวรละ ถ้าอย่างนั้นเขาเขาเป็นห่วงเคสเนี้ยเขาขออยู่ต่อได้ไหม อืม
ทางทีมก็บอกว่าก็เดี๋ยวไปแค่รายงานตัวว่า หมดธุระของคืนนี้หมดภารกิจคืนนี้แล้ว เราถ้าจะกลับมาโรงพยาบาลด้วยความห่วงอะไร ก็ตามเนี่ย เพราะว่า ส่วนตัวไปค่อยแยกมาเขาก็ทำตามนี้พอกลับมาที่ฉุกเฉินปั๊บเนี่ยตัวเพื่อนพยาบาลนะคะก็เรียกไปคุยบอกว่อืม ครับส่วนตัวไป อืม ๆ เออาเนี่ยมาซิเนี่ยเคสเนี้ยแปลกจริงๆอย่างที่เธ

อนุญาตให้ทางญาติ และสามีออกไปก่อน ทีนี้ตัวภรรยา กระซิบบอกกับทางทีมแพทย์ว่าขอไม่กลับไปบ้านได้ไหม ขออยู่โรงพยาบาลหรือ ว่าให้เป็นญาติของทางผู้หญิงเนี่ยมารับกลับไปที่บ้านซึ่งเขาไม่ทำกัน นอกจากว่าออกไปก่อนอืมอืมอืม ขออยู่โรงพยาบาลเลยเออ จะเป็นเคสที่มีการทำร้ายร่างกายนึกออก ไหมคะเขาก็บอกเฮ้ยแล้วเราที่ตัวผู้หญิงอะมีอะไรที่เหมือนแบบเป็นร่องรอยอืม
มีนะ แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยบ่นว่า ปวดไปทั้งตัว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช้ำไปทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเนี่ยคนอะไม่เห็นแผลของเขา แต่จริงๆเนี่ยเขาเขาเจ็บไปหมดเลยนะทั้งตัวเลยนะเนี่ยเขาก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่ามีอาการทางจิต เขาก็อืม อา อืม เลยเรียกทางตำรวจมา ตำรวจก็ไปไกล่เกลี่ยกับทางบ้านว่าเขาอยู่ใน
เดี๋ยวลองให้เขากลับไปอยู่กับทางบ้านพ่อแม่ผู้ หญิงเนี่ย สักสองสามวันแล้วก็ค่อยมารับกลับไปบ้าน โอเคไหม ทางนี้ก็บอกอะโอเค เอาอย่างนี้ก็ได้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาก็ไม่กล้าแบบเหมือนแสดงออกอะไรมากสามีไม่พูดอะไรตัวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าพยายอืมอืม ครับ อืม อืมครับามที่จะยืนยันว่าจะเอาลูกสะใภ้กลับให้ได้อย่างเงี้ย เขาก็ปล่อยไปทีนี้ผู้หญิงเนี่ยพอกลับไปบ้านพ่อแม่ไม่มี ครับ
สบายดีทุกอย่างอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านสามีเหมือนเดิมอืมเหมือนจะอาการดีขึ้นละใช่อาการดีขึ้นละกลับบ้านสามีทีนี้เคสเข้ามาเหมือนเดิมรอบที่สามเลยค่ะมีแจ้งเข้ามาเหมือนเดิมแจ้งเข้ามาเหมือนเดิมเขาก็ไปคราวนี้เนี้ยทางกู้ภัยก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรียกตำรวจไปด้วยอืมเริ่มมีอะไรไม่น่า
เขาก็คิดไปว่าหรือผู้หญิงจะโดนโดนยาอะไรสักอย่างแล้วมันเป็นช่วงที่ว่า อยู่ไม่นานแต่ทำให้เขาเพ้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เรียกตำรวจไปด้วยพอตำรวจไปถึงที่บ้านปั๊บเนี่ยเขาก็จับแยกแยกผู้หญิงแยกสามีแยกแม่ ออกมา ตัวแม่เนี่ย พูดอย่างเดียวพูดกับตำรวจนะคะบอกว่าเอาลูกสะใภ้เนี่ยออกไปจากบ้านเขาก็แบบอ้าว
หรือแบบโอ้สงสัยไม่ถูกกันจริงๆทั้งทางครอบครัวเนี่ยน่าจะมีเรื่องแบบลูกสะใภ้แม่ผัวอะไรสักอย่างที่ไม่ไม่ลงรอยถูกค่ะถูกเขาบอกโอเคงั้นเอาผู้หญิงออกมาก่อนเอาเพื่อความปลอดภัยของตัวคนที่ดูเป็นผู้ป่วยเนี่ยเอาผู้หญิงออกมาก่อน ผู้หญิงก็ของทั้งโลกเลยนะ ขึ้นรถออกจากโซนนั้นหายเหมือนเดิมอย่างเงี้ย

คนนี้ ไปเจอกันโดยบังเอิญค่ะ เดินมากับสามีเขา เขาก็เลยเข้าไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้างแบบยังป่วยอยู่หรือเปล่า ไปเจอกันโดยบังเอิญ
อยู่กับทางคุณแม่ ทีนี้เขาก็ยิ่งแบบเหมือนมั่นใจในสิ่งที่เขาคิดว่า ครับ
โดนกลั่นแกล้งแน่นอนตัวผู้หญิงเนี่ยทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเขาถามได้ไหมว่า
เกิดอะไรขึ้น ที่แบบเนี้ยสามคืนเต็มเต็มสามรอบอย่างเงี้ย
ที่เขาไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยแล้วเจออะไรแปลกเนี่ย
ผู้หญิงไปโดนอะไรมาเขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนนะ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เท้าความไปที่บอกตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะว่าเป็นครอบครัว ยิปซี ครับ อืม
ทีนี้พอเป็นคนยิปซีปั๊บเนี่ย ภาพให้นึกเหมือนเป็นครอบครัวจีน
ที่อยู่ทางไทยอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คที่ว่าจีนแต่งกับคนจีน
ถ้าว่าเคร่งมากๆนะคะ ต้องแต่งกับเฉพาะคนจีนเท่านั้น
ถ้าออกนอกไปเหมือนเอาชนชาติอื่นมา ไม่ชอบ เอาชาติพันธุ์อื่นมา อืม
เขาก็บอกว่าว่าแล้วเชียวตัวแม่ผัวเนี่ยต้องไม่โอเคใช่ไหม
เขาบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ ค่ะ เป็นคุณย่า คุณย่าของสามี อ้าว หักมุม
ในบ้านนั้นมีคุณย่าอยู่ด้วยเหรอ ในบ้านนั้นมีคุณย่าด้วย
ซึ่งไม่ออกมาจากห้องไม่แบบปรากฏตัวให้ใครเห็น มีหน้าเพื่อนคุณเมย์ถึงไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะใช่เขาบอกเฮ้ยเอามีคุณย่าด้วยเหรอเขาบอกใช่ใช่
ก็อยู่กันเหมือนเป็นแบบครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยแต่ละคนเหมือนพอเป็นครอบครัวใหม่มาก็เข้าห้องใหม่
เข้าห้องใหม่หรือยังน้อยต่อบ้านแล้วก็สร้างห้องเพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ต้องอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน เขาก็อธิบายให้ฟังว่า ตัวแม่เขา วันหนึ่งเนี่ย
มามาหาลูกชาย แล้วก็บอกกับลูกชายบอกว่า ถ้าเธอรักลูกสะใภ้ อืม
รักแฟนของเธอเนี่ยเอาออกไปจากบ้านนี้ ไม่ต้องสนไม่ต้องฟังคำพูดของใครทั้งสิ้น
ครับ อืมว่าแบบคนในบ้านจะค้านกันยังไงให้รีบพาออกไปไม่งั้นตายแน่ อืม
เขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี้ยเขาบอกเอาออกไปจากบ้านก่อนเดี๋ยวนัดคุยกันข้างนอก
แบบถ้าคุยกันในบ้านเนี่ยไม่ปลอดภัย ภายในคืนนั้นเลยเขาเก็บของอะไรทุกอย่างที่เก็บได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ขึ้นรถพาผู้หญิงออกไป แล้วก็ไปหาบ้านอยู่กันใหม่ เราไม่กลับมาที่บ้านตรงที่เนี้ยอีกเลย ตรงชุมชนเนี้ยค่ะ
เหมือนกับว่าแบบตัดขาด ทีนี้คุณแม่ก็เหมือนมาหาครอบครัวเนี่ยค่ะ แล้วก็มาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่า
ตัวย่าเนี่ย ตั้งแต่ยุคของแม่เขาละ เขาไม่ได้รับการยอมรับ เพราะคุณแม่ก็เป็นลูกครึ่ง
เหมือนลูกครึ่งยิปซี กับฝรั่งเศส แล้วก็แต่งเข้ามาอย่างเงี้ย อืม ครับ
ทางทางย่าเนี่ยไม่โอเคตั้งแต่ต้นละ แต่เขาก็บอกว่าอืมก็เป็นแค่ลูกชายคนที่สอง
ไม่ใช่ลูกชายคนโตสุดของบ้าน ยังพอรับได้ ทีนี้คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่า อืม ครับ
คุณย่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนเหมือนหมอผี อ่าเป็นคล้ายๆแบบถ้าเรียกกันตรงๆเลยเป็นแม่มด
เป็นแม่มดของทางยิปซีเขา ใช่ของทางยิปซีของทางมาจากโรมาเนียเลย ครับ
แล้วก็ดูไพ่ได้สาปแช่งคนได้ แล้วเขาก็เหมือนแบบสาปแช่งไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรว่า
คนที่ไม่มีคำว่าไม่มีเลือดยิปซีเลยเนี่ย ไม่ให้เข้าบ้าน ไม่มีเชื้อสายยิปซี
ถ้าเข้ามาขอให้มันตาย กลายเป็นว่าทางตัวของคุณย่าเนี่ย
เคร่งว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่มีเลือดเนื้อเชื้อไขสายเลือดของยิปซี ห้ามเข้ามาในหลังคาบ้านนี้เด็ดขาด
คือนางอะฝังใจตั้งแต่ตอนเขาสาวๆว่าเหมือนกับว่าเขาเล็งหนุ่มยิปซีไว้คนหนึ่ง อืม
เหมือนคุมถุงชนนะคะสมัยนั้นเลย
แต่ว่าตัวตัวผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายนะ
ตัวคุณย่าเนี่ยชอบแบบผู้ชายที่เขา เล็ง ไว้ ชอบ ชอบเลยเนี่ยคนเนี้ยพ่อแม่เลือกให้แต่ถูกใจฉัน ไปชอบ หนุ่มๆ อ่า อ่า
แล้วก็ใกล้จะแต่งงานอะไรละ ตัวผู้ชายเนี่ยหนีไปกับผู้หญิง
อย่าบอกว่าหนีไปกับผู้หญิงที่ไม่ใช่สายเลือด ยิปซี โอ้ โหมีหน้ ที่ไม่ใช่สายเลือด ยิปซี
แล้วก็ตัดขาดจากครอบครัวทั้งหมด ตัวคุณย่าก็เอาไม้ขันหมากพูดง่ายๆ
ฝังใจ โดนให้แต่งงานกับน้องชายของผู้ชายคนนี้แทน
เขาก็ยิ่งแบบโอ้โหแบบหยามกันอะเขาควรที่จะได้เป็นเหมือนเหมือนซอใหญ่
ในครอบครัวนี้กลับเป็นไม่ได้เขาก็ฝังใจตั้งแต่นั้นมา
ทีนี้เรามาได้สะพ้ายที่แบบเป็นลูกครึ่งอีกใช่ไหมคะแต่ตัวตัวคุณแม่เนี่ย
ที่เป็นแม่ของสามีเนี่ยค่ะไม่ได้โดนมนต์อะไรพวกนี้มาก
เพราะเขาก็ยังมีเลือดแบบเลือดยิปซีอยู่ครึ่งหนึ่ง
คุณย่าก็เลยแบบเอองั้นไม่เป็นไรมากแต่พอคราวนี้เนี่ยโอ้
หลานสะพ้ายเข้ามาไม่โอเคแล้วไม่มีเลย
ไม่มีสักหยดเดียวที่แบบเป็นความเป็นยิปซี เขาก็ไม่พูดอะไร ครับ
แต่ต่อหน้าเนี่ยค่ะเหมือนแบบโอ้ต้อนรับดีทุกอย่าง
ล้านฉันชื่นชมเธอเธอเป็นคนดีคนสวยคนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
แต่พอมาอยู่เนี่ยรับหลังเนี่ยคือตัวคุณแม่เนี่ยอธิบายให้ฟังว่า
เขาเขาจะเอาให้ตายให้ได้เลยอะตายคาบ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ย
จะฝังแล้วจะเอาไปเหมือนแบบเป็นเป็นผีที่เขาจะเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้แม่เล่ามาว่าคือเขาไม่แน่ใจแต่เขาเห็นแล้วตั้งแต่วันที่แบบแต่งงาน
แล้วพาตัวผู้หญิงเข้าบ้านเนี่ย พอมาถึงที่บ้านปั๊บ
คุณย่าก็ทำเครื่องดื่มให้ดื่มอย่างหนึ่งเขาบอกว่าตามประเพณี
แม่ก็แบบประเพณีตรงไหนอะฉันตอนวันที่ฉันเข้าบ้านฉันไม่
เห็นได้เออฉันไม่ได้ดื่มอะไรแบบนี้
เขาก็ดื่มเครื่องดื่มนี้ไป กลายเป็นว่าพูดแล้วขยะแขยง
ในเครื่องดื่มที่คุณย่าเตรียมให้เนี่ย มันมีทั้งเถ้ากระดูก อืม
กระดูกหมาดำที่คุณย่าเนี่ยไป ขังให้อดตาย
พอใกล้ตายคุณย่าไปเชือด เอาเลือดของหมาดำนี้ โอ้โห
ไปสาดบนเตียงที่สามีภรรยาจะไปนอนกันเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็ปูปูผ้าปูที่นอนทับไม่เห็นร่องรอย
แล้วก็เอาเนี้ยเอาผงกระดูกของหมาดำเนี่ยมาใส่
ในเครื่องดื่มนี้ที่เขาเตรียมให้ อืม
ร้ายไปกว่านั้น เอาประจำเดือนของใครก็ได้เนี่ยค่ะ
เอาไปใส่ แล้วก็สาบแช่งสาบแช่งสาบแช่ง
ทำออกมาเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มอันนี้เนี่ย
ตัวลูกสะใภ้อะคือบอกว่ามันดูดีมากมันหอมมันน่ากินแบบ
ทั้งที่มันไม่ควรจะรสชาติหอมไม่ควรจะรสชาติดีด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนที่เขารับเครื่องดื่มนี้มาเนี่ย
เขาเขาอยากกินมันมาก
เขาก็กินหมดหมดทุกหยดแล้วหลังจากนั้นก็คือเนี่ยค่ะ
โดนสาปแช่งทุกคืนทุกคืนทุกคืนทุกคืนไล่มา
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องพวกนี้
คือหลายคนจะมองว่าบ้านเราประเทศเราอะ
โอ้ยล้าหลังความเชื่องมงายไร้สาระ
กับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำยาสั่ง
แต่ถ้าจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าคุณผู้ชมลองเปิดโลกกระทัดดู
เรื่องความเชื่อลักษณะแบบนี้ต่างประเทศหนักกว่าเราเยอะนะครับ
เราเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินหรือเคยอ่านในหนังสือหลายเล่มว่า
คำสาปของยิปซีเขามันเป็นคำสาปที่หลายคนพูดถึงว่ามันมีความน่ากลัว
แล้วก็คำสาปของเขาแก้ยากและจะไปผสมกับของที่มันของต่ำๆของที่มันเป็นของที่มันไม่ดีอะ
เอามาเพื่อสาบแช่งคนคนนั้นและผลสุดท้ายคนที่โดนสาปไม่รอด
คล้ายกับความเชื่อบ้านเรานะครับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำยาสั่ง
แต่ลักษณะของลูกสะพ้ายบ้านนี้คือเห็นเป็นลักษณะของหมาดำ หมาดำ
ซึ่งไปพูดให้ฝรั่งคนอื่นๆฟังต่างชาติคนอื่นฟังอะ อยู่บ้า อยู่เสียสติแล้วอยู่ต้องไปหาจิตแพทย์
เหมือนแบบเด็กประมาณอายุสิบกว่าอย่างเงี้ยแล้วยืนบนสองขาไปพูดกับใครไม่มีใครเชื่อ
แน่นอนเขาว่าต้องเพ้อเพ้อ แน่นอน แต่ถ้ามาพูดกับอย่างเอเชียอย่างเราเนี่ยเฮ้ยคุณโดนของ คุณต้องไป่ แก้ เพ้อ ใช่ เอาละใช
อย่างของเคสผู้หญิงคนนี้ค่ะตัวสะพ้ายเนี่ย เพื่อนเมย์ก็เลยถามเขาว่าแล้วหายไหม
ตอนนี้โอเคขึ้นหรือยังย้ายออกมาจากบ้านใช่ค่ะเขาบอกว่าเอาจริงนะ ไม่หายขาด
แต่ว่ามันจะไม่แรงเท่ากับตอนที่เขาอยู่ ในโซนนั้นอาณาเขตนั้น อันนั้นน่ะแรง ถ้าอยู่ในโซน
แล้วเขามีสิทธิ์ที่แบบว่าจะตายในเวลาอันสั้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่พอเขาเอามาอยู่ข้างนอก
ย้ายออกมาไกลพอสมควรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาจะเจออันเนี้ยเฉพาะ เหมือนวันที่เท่าไหร่ของเดือนเท่านั้น
ประมาณว่าพระจันทร์เต็มดวงแต่แต่ไม่ใช่วันวันพระจันทร์เต็มดวงอย่างเงี้ยนะคะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยจะเจอแบบครั้งถึงสองครั้งต่อเดือน
คล้ายกับบ้านเราบ้านเรา วันพระหรือวันโกนใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหมความเชื่อมันคล้ายกันแต่วิธีการนำเสนอของเขาผมเรียกว่าวิธีการนำเสนอก็แล้วกันคนละอย่าง
แต่จุดหมายปลายทางมันคือแบบเดียวกันมันคือสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้
ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ถือว่าเป็นการเปิดโลกกระทัดกันแล้วกัน
คุณผู้ชมเรื่องพวกนี้นะครับมันมีทั่วทุกมุมโลก
นะครับอย่างที่บอกลองไปดูตามหนังสือ

แต่ทั้งหมดเลยอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า
คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณ
ในการตัดสินในการรับฟังเหมือนเดิมฮะ
อยากให้ทุกท่านฟังในทิศทางของความบันเทิงก็แล้วกัน
และวันนี้สถานีผีดุของเราหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อย
ครั้งหน้าแขกรับเชิญที่จะมานั่งพูดคุยกับเรา
จะเป็นใครนั้นติดตามกันให้ดี

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

สวัสดีครับสวัสดีครับ